เซ็กซี่สะบัดไปเลยจ้ะกับคุณโยยศวดีนะคุณผู้ชม

บอกเลยว่าคนนี้นะคะการันตีความเซ็กซี่จะเป็นยังไง

ถ้าบอกวันนี้ไม่เด็ดแสดงว่ากินเผ็ดไม่เป็นนะดี
กับความแซ่บสุดไม่หลุดโผล่
ก็ต้องยกให้โยยศวดีค่ะ
ถึงจะกระจายความแซ่บอยู่บ่อย
ฟิตหุ่นเกินร้อยมาทั้งปี
จะในหรือนอกสถานที่พี่ก็บ่ยั่น
จะแอ่นเย้ยฟ้าก็ดูเข้าที
หรือจะเก๊กเซ็กซี่ก็ดูเข้าตา

แต่นานทีจะได้เห็นลีลาบักหุ่งโมเดล

ชุดฟิตหุ่นโชว์เอวองค์ทรงงูเหลือม

โยกย้ายเอวซ้ายทีขวาที

ส้มตำอร่อยไหมไม่รู้สิ
แต่ที่การันตีเห็นทีจะเป็นคนต่ำ

พริกที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าโยยศ

เจาะแจ๊ริม
เห็นแล้วแบบโอ๊ยอย่างนี้เลย
แซ่บจริงอะไรจริงคุณผู้ชม